วิ่งอีกแล้วค่ะเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
สวมวิญญาณนักวิ่งค่ะไปลุ้นระทึกกัน
บอกเลยว่านักพนันมีหนาวค่ะ

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

วิ่งกันทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักพนันล่ะค่ะ
ทีนี้วิ่งกันชุนละมุนวุ่นวายไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่มากว่ายี่สิบนายนะคะ
วิ่งเข้าไปเพื่อบุกจับเหล่าบรรดานนักพนัน
เป็นพนันไก่ชนอีกแล้ว อีกแล้วจ้ะ มาตั้งบ่อนเล่นการพนันกันกลางป่าโอ้โหป่าผลไม้อะคุณ ตั้งกันตรงเนี้ยไม่สนใจอะไรเลยนะฮะอยู่ใน อ้าว ครับค่ะ โอ้สายไฟ
ที่บ้านเกาะหมู่หนึ่งตำบลตะแผนอำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุง
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะคะ
ว่ามีการลักลอบเปิดให้มีบ่อนการพนันไก่ชนขึ้นมา
แล้วไม่เกรงกลัวกฎหมายและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เลย
งานนี้นักพนันเกือบสามสิบคนค่ะ
กำลังเพลิดเพลินกับการตีไก่กันเลย
กำลังแบบสนุกสนาน
ตกอกตกใจสิคะแบบนี้
เจอเจ้าหน้าที่วงแตกกระเจิง

ปงเข้าป่าเข้าพงเข้าย่ากันไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องโอ้โหฝึกวิ่งมาเป็นอย่างดีครับ
งัดฝีเท้าเข้าสู้บุกวิ่งตามเข้าไปในป่าแบบนี้

แต่ว่ามาตามหาบรรดานนักพนัน

แต่อย่างว่านะคะนักพนันเนี่ยเขาก็ต้องรู้
เขาเรียกว่ารู้หลบเป็นปลีกใช่ไหม

เป็นคนในพื้นที่ไล่ ใช่
ใช่ไหมเขาก็จะต้องรู้แบบทางหนีทีไล่นั่นแหละนะคะ
เพราะว่านอกจากว่าจะวิ่งหายเข้าไปในป่าแล้ว
บางคนนี่ร่ำเรียนมาจากไหน

หลบหนีไปได้
เฮ้ยอะไรจะเก่งขนาดนั้น
เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ฝึกวิชากระโดดข้ามเครื่องขิดขวางแบบทางไกลมาด้วย
บางคนก็ตามจับกลับมาไม่ได้
เนื่องจากว่ากระโดดข้ามคลองได้อย่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ
แต่ถึงยังไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็สามารถจับกลุ่มนักพนันชายได้จำนวนสองคน
พร้อมกับยึดอุปกรณ์การเล่นไก่ชนเนี่ย
แผงกั้นที่เป็นสนามไก่อะค่ะ

รวมไปถึงสิ่งสำคัญมากที่จะได้เจอของกลางสิ่งนี้ตลอดก็คือ

รองเท้ากว่ายี่สิบคู่
เนี่ยหลักฐานเนี่ยของของใคร
เดี๋ยวมารับแล้วที่สำคัญรถจักรยานยนต์กว่าสิบคันค่ะ
ทิ้งกันหมดเลยเอาตัวรอดกันก่อนนะคะ
และที่สลดใจมากกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะ

ซากไก่ชนที่ตายแล้ว อ๋อ
ถูกวางทิ้งไว้บนเก้าอี้อีกหนึ่งตัว

กันจนไก่ตายอะดูสิคุณ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวสองผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางทั้งหมดนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวจะหาตัวเจ้าของบ่อนไก่ชนต่อไปนะคะ

ดูสิคุณไก่ตายเลยอะ
สารไหมล่ะเขาหนีเอาตัวรอดไปเรียบร้อยแล้ว

ปกติแล้วเราไม่ได้อยู่ในช่วงพรกรฉุกเฉินแบบนี้

มาทำแบบนี้อีกก็ผิดซ้ำซ้อนกันไปอีกนะคะ